สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สัญจรทั่วอาทิตย์ ก็ติดทั่วไทยนะครับ
กับตลอดข่าวค่ะวันนี้จะเจอกับเราสองคนเช่นเคยนะคะ
คุณชนะกับน้องใบตอง โอ้โหวันนี้นี่ความสนุกสนาน
เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับโอ้โหวันนี้นี่เราเตรียมที่จะเปิดตัวด้วยค่ะ
รู้ว่าเพลงนี้แต่งให้ดิฉันหรือเปล่ารู้สึกร้อนหนาวเมื่อฟังเพลงนี้ตลอดเลย
เอาละครับคุณผู้ชมครับเป็นเพลงที่คุณครูท่านหนึ่งนะครับ
เป็นคุณครูที่มีพิการทางสายตาแต่ว่าแต่งเพลงนี้ออกมานะครับ
เป็นเพลงที่มีชื่อว่าคำมีเสน่ห์
เป็นยังไงฟังแล้วมัน คล้ายกับเพลงอีกเพลงหนึ่งของพี่ป้าง
แต่ว่าอันนี้เอามาแต่งใหม่เรียบเรียงใหม่ใช่ไหมดูแล้วอะ

เฮ้เธอที่ยังน่ารักมาต้องฟัง ไม่ต้องเดินดัง
เพียงแค่ใช้ภาษาไทยให้ดี ยามเจอหน้ากันต้องทักทายสวัสดี
หางเสียงด้วยสิ ถ้าครับแบบนี้ทำไม
ไม่ทำนอบน้อมเมื่อเจอผู้ใหญ่เคารพไม่ทำใหญ่โต
เผลอทำให้ใครโมโหขอโทษให้ได้
ใครช่วยอะไรเมื่อไร ขอบคุณให้เป็นนานนี้
ถ้างามภายนอกแต่นิสัยไม่ดี ไม่เห็นจะมีอะไรสวยเลย
มีหางเสียงแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน
ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆ อยากมีเสน่ห์ มากมาย
ต้องอ่อนน้อมเข้าไว้ธรรมเนียมไทยอย่าทิ้ง
ยิ่งทำยิ่งมีเสน่ห์
เฮ้เธอใครที่ปากเสียเสมอมา
รู้ไว้เถอะนะอนาคตไร้คนสนใจ
ถ้าพูดดีและเลือกใช้คำภาษาไทย
คำวิเศษไงข้าขาครับขานรับนะเธอ
น่ารักตอนเธอพูดจาลึกซึ้งเมื่อมาจากใจ
เธอทำอะไรอะไรด้วยความอ่อนโยน
ทั้งสมบูรณ์และสมดุลฟังคำพูดเธอแล้วโดน
รู้ไหมใครๆได้ยินก็สุขล้น
หลงรักเธอจนหมดใจแน่นอน
พอมีหางเสียงแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน
ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆ
อยากมีเสน่ห์ มากมาย
ต้องอ่อนน้อมเข้าไว้ธรรมเนียมไทยอย่าทิ้ง
ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ แม่

คือคำมีหางเสียงแล้วจะมีเสน่ห
ถ้าเราเกิดพูดเพราะพูดครับพูดค่ะอย่างนี้ใช่ไหมคะ

สำหรับคนนี้ครับนายชาตรีบุญมี
เป็นคุณครูวิชาภาษาไทยผู้พิการทางสายตาแห่งหนึ่งในโรงเรียนบ้านคลองภาษีในสังกัดเทศบาลเมืองกันตังจังหวัดตรังนะครับ
เขาบอกว่านี่เป็นซิงเกิลที่สองแล้วหรือว่าเพลงที่สองนั่นเองที่ออกมานะครับหลังจากที่เพลงแรกเนี่ย

ใช่คำที่สองที่สองคือคำมีเสน่ห์

จากการที่พลเอกประยุทธ์จันโอชา

กล่าวฝากเอาไว้เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ

ห้าสิบเก้า ว่า อยากให้เด็กไทยหันกลับมาใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง

คะขาคะครับ

จึงร่วมกับเด็กในโรงเรียนบ้านคลองภาษี

ประกอบพร้อมกับบันทึกภาพเอาไว้
ก่อนนำมาตัดต่อเพื่อจะทำเป็นเอ็มวีและเผยแพร่วันแรกในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม
ตอนนี้ก็ครบหนึ่งเดือนพอดียอดวิวถล่มทลายครับคุณผู้ชมฮะ
เป็นไงล่ะแล้วแถมมีเป็นคาราโอเกะให้ได้ร้องตามอีกด้วย ได้รู้ด้วยว่าต้องใช้แบบไหน
ใช้คำพูดอะไรจริงแล้วภาษาไทยค่ะไม่ได้เข้าใจยากเลยเนาะ
เราใช้ถูกเท่านั้นเองถูกต้องคะขาครับค่ะอะไรอย่างนี้
เราต้องใช้ถูกนะคะไม่มี ไม่มีนะ ไม่มีนะ อะคุณครูชาตรีบอกอีกนะครับว่า
เนื่องจากเพลงคนมีเสน่ห์ของเจ้าของเพลงต้นฉบับก็คือพี่ป้างนครินกิ่งศักดิ์เนี่ย
กำลังได้รับความนิยมอย่างมากนำจึงนำเนื้อร้องของเพลงเนี่ย
แล้วก็แต่งเพลงคำมีเสน่ห์มาประกอบเข้าไปจึงทำให้ทุกอย่างเขาบอกว่าลงตัวดูน่าสนใจ
มีเสน่ห์สมชื่อจริงจริงอะการออกเพลงนี้ออกมานะครับ
ก็เพื่อให้สื่อถึงการเรียนการสอนอยากให้เด็กได้เรียนรู้
คุณครูก็นำไปใช้ได้เนื่องจากปัจจุบันนั้นคนไทยไม่ค่อยพูดมีหางเสียง
ทั้งที่เป็นคำวิเศษชนิดหนึ่งเพื่อใช้เรียกหรือว่าตอบรับให้มีความไพเราะน่าฟัง
คุณครูเขาเลยอยากรณรงค์ให้ใช้กันมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ นอกจากการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องแล้ว
การมีหางเสียงแล้วนะคะในเพลงนี้เขายังฝากไปถึงเรื่องของการมีสมาคารวะนอบน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยต้องไหว้กัน
แบบนี้ใน เอ็ม วี ก็จะมีสวัสดีค่ะคุณชนะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ไม่ได้ ไม่ต้องถึงขนาดนั้น
ว่าเป็นอะไร อันนี้ก็เป็นเรื่องของการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องใช่ไหมคะ
การพูดจามีหางเสียงคะครับต่างนานา

แต่ว่าเป็นการคัดไทยคัดลายมือ

เดี๋ยวจะพาไปดูแฝดน้อยทั้งสามคน

เพราะว่าเขาประกวดคัดไทยในระดับจังหวัด
แล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศด้วยค่ะ
เป็นฝาแฝดหมดเลยค่ะสามคน

แฝดสยามสามคนนี่แหละค่ะ

ใช่แล้วเป๊ะเลยจริงแยกไม่ออกเลยนะคะ
นางสมพรเมตตาริกานนท์วัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามนะคะ
นำเด็กหญิงกรอบกุลเด็กหญิงกรอบแก้วเด็กหญิงกรอบการ
การิเทพนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่ง
ซึ่งทั้งหมดเป็นฝาแฝดสามพี่น้องนะคะอายุสิบปี
ตัวแทนจากโรงเรียนอนุบาลเอี่ยมสุกอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย
เข้ารับรางวัลการประกวดคัดลายมือระดับจังหวัด
เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
รอบชิงชนะเลิศจากนายโชคชัยเดชอมรทัน
ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามค่ะ

กอบกุลกอบแก้วกอบการ สามกอบ สามคนด้วยกัน ใช่แล้วนะคะโดยผลการตัดสินค่ะ
เด็กหญิงกรอบแก้วได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประถมศึกษา
เป็นตัวแทนจังหวัดมหาสารคามนะคะไปแข่งขันในระดับประเทศต่อ
ส่วนเด็กหญิงกรอบกุลและเด็กหญิงกรอบการ
ก็ได้รับรางวัลชมเชยในระดับจังหวัดจากผู้ประกวดทั้งหมด
สิบคนค่ะ เลย สามคนรับรางวัลหมด
ซึ่งนางสาวธนัชชาพรทึนหารครูผู้รับผิดชอบการประกวดคัดลายมือของโรงเรียนนี้นะคะ
เขาบอกว่าแฝดสามพี่น้องเรียนอยู่ห้องเดียวกัน
โดยเด็กหญิงกรอบกุลที่ได้รางวัลที่หนึ่งเป็นพี่คนโต
เด็กหญิงกรอบแก้วและเด็กหญิงกรอบการเนี่ยก็รองลงมานะคะ
ทั้งสามคนเป็นคนร่าเริงแจ่มใสเรียนเก่งมีความรับผิดชอบดี
และลายมือสวยทั้งสามคนเลย
โอ้โหนอกจากจะหน้าตาเหมือนกันแล้วนะ

ลายมือก็ยังสวยเหมือนกันอีกต่างหาก

คุณแม่จะมีจำผิดไหมเนาะอยากรู้เหมือนกันเพื่อน

สำหรับการประกวดคัดลายมือดังกล่าวนี้
เป็นไปตามที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมจัดประกวดคัดลายมือระดับจังหวัด
เลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนโดยเฉพาะในระดับปฐมศึกษา
ได้พัฒนาทักษะการเขียนที่เป็นระเบียบเรียบร้อย
มีความเข้าใจในรูปแบบของอักษร
และสร้างทักษะในการเขียนอักษรไทยได้ถูกต้องสวยงาม

ยังเป็นการกระตุ้นให้เยาวชนเห็นคุณค่า

และร่วมกันสืบสารเอกลักษณ์ทางภาษาของชาติไทยอีกด้วย
เห็นข่าวนี้แล้วนึกย้อนกลับไป
ตอนเราอยู่ป สมัยที่ยัง อายุเท่าน้องๆ อยู่ประถมคุณคุณลายมือสวยไหม อธิบายมา
ผมบอกเลยคนละเรื่องเลย

โอ้โหเขาบอกว่าเขียนภาษาไทยเหมือนภาษาขอมตอนผมสมัยเด็กๆ
คุณเคยว่าใช่ไหมตอนเด็กดิฉันชอบเขียนภาษาไทย
คือเขียนเร็วมันก็เลยดูไม่สวย

แต่การเขียนให้มันสวยเนี่ยมันบ่งบอกถึงความมีสมาธิ
แล้วก็ ใช่แล้วแล้วก็ต้องมีความชำนาญด้วยมีการฝึกฝน จดจ่อกับมัน

ว่าเราจะต้องลากจากหัวกลมแล้วก็ตัวเหลี่ยมยังไงออกไปบ้าง

ว่าคุณนี่เขียนนี่ออกมาสวยงาม

พักเรื่องความสวยความงามของน้องใบตอง
ในการลงอัคระเขียนภาษาไทย
ช่วงหน้ายังมีอีกหลายเรื่องราว

ขณะที่ความน่าสะพึงกลัวเกี่ยวกับเรื่องของ
หมวกผีหมวกกันน็อกผีเอ้ยเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามในช่วงหน้าครับ เฮ้ย
ตลอดกินวันนี้พาคุณผู้ชมมากินกันที่
มาพร้อมกับกองทัพซีฟู้ดสด